ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ระยองนะครับ
คนร้ายนะฮะเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์นะฮะที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ขโมยไปคันนึง แต่เจ้าของห้องเช่าบอกว่า ค่ะ
อันนี้มันคันที่ห้าแล้ว นี่มันคันที่ห้าแล้วโอ้โหค่ะ
เอาไปดูนะฮะกล้องวงจรปิดในห้องเช่าที่นี่

คนร้ายถอดรองเท้าด้วยนะให้สมกับเป็นโจรย่องเบา
แล้วทำท่าย่องด้วยไงค่อยเดินกลัวเสียงดัง
มันย่องเบาจริงนี่ไงที่เรียกไอ้พวกย่องเบาเห็นไหม
ไม่ได้มาสองนะมาสามนะแต่มีคนหนึ่งนะครับ
เข้ามานะฮะที่ ตรงบริเวณที่เป็นจุดจอดรถจักรยานยนต์
คนแรกเข้าไปยกล้อหน้าเข็นไปตรงด้านข้างนะครับ
แล้ววิธีการของมันมันหักคอรถปึ๊ก
คือแค่นี้ก็ปลดล็อกได้แล้วพวกล็อกคอเนี่ยนะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็ยืนดูต้นทาง
ยังมีอีกคนนึงนะฮะคนที่สามดูต้นทางอยู่ริมถนน
สมกับจอมโจรย่องเบา นะครับ ค่ะ
ดึกสงัดเลยฮะตีสองครึ่งของคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งอยู่ในซอยมาบยางพรซอยหนึ่งหมู่เจ็ด
ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นี่ฮะไปเลยฮะเข็นไปเลยที่แบบล็อกคอล็อกคอมันหัก
มันมีวิธีการอะ เอาไปเลย เดี๋ยวนี้เขาบอกถึงต้องมี ดูมันแบบก่อเหตุแป๊บเดียวอะ ได้รถไปเลย
มันจะมันจะภูมิใจกับตัวเองไหม โอ้โหเนี่ยเราสมกับเป็นจอมโจรย่องเบา นะ มันย่องเบาจริงๆ เจ้าของรถจักรยานยนต์เนี่ย
เขาอายุยี่สิบห้าปีนะครับบอกว่าเขาทำงานขับรถบรรทุกหกล้อส่ง
ชิ้นส่วนรถยนต์ให้กับโรงงานเมื่อวานนี้เลิกงานก็ขี่จักรยาน
เอาไว้หน้าห้องแล้วก็เข้านอนตื่นมาตีสี่นะตีสี่เช้ามืดวัน
นี้จะไปทำงานตกใจฮะจักรยานยนต์หายไปไปขอดูกล้องวงจร
ปิดจากเจ้าของห้องเช่าก็เจอเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็น

ครับผมเลิกงานตอนเย็นครับเอารถไว้จอดไว้หน้าห้องครับ
แล้ว ก็เข้าห้องนอนครับ และหลับตื่นมาจะไปวิ่งงานตอนตี
ซี่ครับ ไม่เจอรถแล้วครับรถหายประมาณตีสองครึ่งครับมากัน
สองคนครับครับเดินย่องมาครับรองเท้า ย่องเข้ามารองเท้าไม่
ใส่ครับรองเท้าไม่ใส่ด้วยรองเท้าไม่ใส่ครับแล้วก็ยกล้อหน้าดันออกไปครับ
ก็เดินมาอย่างนี้ก่อนเดินมาจับแล้วก็ ถอยมานี้ก่อนเลย
ก็จอด จอดเสร็จแล้วเขายกล้อหน้าเดิน
ยกแล้วก็ถอยร่างไปเนี่ย ถอยไปเนี่ยแล้วก็ไปจอด จอดทำอะไรไม่รู้ครับ ตอกแล้วก็คอมัน
ล็อกอยู่ครับเขาทำยังไง หักคอแป๊บเดียวเองครับไม่ถึงห้านาทีครับ
สีดำทะเบียนสองกไก่ยยักษ์สองเก้าหกหนึ่งชนบุรีนะฮะของคุณนพวิทย์นะครับ
แจ้งสพปลวกแดงได้นะครับเจ้าของห้องเช่าบอกว่าห้องเช่าของเขาเนี่ยมีคนมา
ขโมยจักรยานยนต์ รวมคันล่าสุดเมื่อคืนนี้คือคันที่ห้าแล้ว อ่าแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุให้เลยก็เลยขอวอนหน่อยว่าช่วยหน่อยเพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อน อืม แม่ วิธี โอ้โฮค่ะ ค่ะ อ๋อ
การของมันค่ะยังไงก็ช่วยตัวเองก่อนแล้วล่ะตอนนี้ต้องหาทาง
ล็อกรถจักรยานยนต์ให้มันแบบแน่นหนากว่านี้แล้ว ถ้ายังไม่มี
ล็อกทำไงไปจอดในห้องก่อนเลย ก็ดีความจริงก็ดีนะใช่เพราะต่อให้
ล็อกดิสนะบางทีไอ้พวกนี้มันเอารถกระบะมันยกรถขึ้นไปเลย
จอดในห้องเลยง่ายดีแล้วนอนตรงไหนอะ